เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกบ่อร้างในป่าสวนยางพาราที่จังหวัดตรังนะฮะ

แต่ว่าลูกชายเนี่ยบอกว่าแม่เป็นคนที่อาการทางสมองเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับ
มักหายตัวออกจากบ้านไปเป็นประจำนะครับ
ก็เลยไม่ติดใจเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตที่เกิดขึ้น
ตำรวจสพเมืองตรังแล้วก็ทีมแพทย์ด้วยแล้วก็กู้ภัยด้วยนะครับ
วันนี้เดินทางไปยังสวนยางพาราในพื้นที่หมู่แปดบ้านห้วยไซตำบลบ้านโพ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ่อร้าง
ได้รับแจ้งตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อคืนไปถึงเนี่ยเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ
วันนี้ต้องกลับไปอีกครั้งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบพบว่าบริเวณปากบ่อมีย่าปกคลุมอยู่
แล้วก็พบศพสภาพขึ้นอืดคว่ำหน้าเสียชีวิตส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งอยู่ในบ่อ
เจ้าหน้าที่ใช้ผ้าขาวทำเป็นเชือกคล้องศพนะฮะ
เพื่อจะดึงขึ้นมาก็ใช้เวลาอยู่สักชั่วโมงหนึ่ง
ถึงสามารถนำศพขึ้นมาจากบ่อได้
เนี่ยฮะ ก็ต้องช่วยกันคล้องแล้ว ก็ดึงขึ้นมา อืม ค่ะ
ซึ่งสภาพก็คือขึ้นอืดแล้วนะครับ
พอนำศพขึ้นมานะครับปรากฏว่ามีผู้ที่เขาแจ้งความคนหายเอาไว้เนี่ย
เขาก็มาติดตามดูนะครับซึ่งนายสรายุทธ์ อายุสุข
ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าศพที่นำขึ้นมาได้คือแม่ของตัวเอง
ชื่อว่านางสอนอายุหกสิบหกปีนะครับ
ซึ่งสติไม่สมประกอบมักหายตัวออกจากบ้านไปหลายวัน
ทุกครั้งที่หายไปจะมีคนรู้จักหรือว่าญาติพามาส่งที่บ้าน
แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาน้าสะพ้ายโทรศัพท์มาหาบอกว่าแม่หายไปสี่ห้าวันแล้วนะ
แต่ว่าทีแรกก็ยังไม่ติดใจว่าเอ๊ะคงจะไปมีธุระอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนทางอบตในพื้นที่ได้โทรศัพท์มาบอกว่าเจอศพในบ่อร้าง
ก็เลยใจคอไม่ค่อยดีเลยเดินทางมาดูว่าจะเป็นแม่หรือเปล่า
สุดท้ายพอนำศพขึ้นมาได้เป็นแม่ตัวเองจริง
นี่ลาวพอดีเลย ซึ่งเราเรา ก็มามาเจอรับโดยโดยเป็นปรือครับ ครับ คือก็มาโลจัด กาก็นายกลิ่นมิ้นแล้วถึงก็มามาเล่แล้วแล้วก็ก็ตกใจแล้วก็วิ่งไปบอกอบตว่า
ก็เอ็นเป็นจบเนี่ยแต่ก็ พอดีมันมันมันเรื่องกับว่า
นานาพายเห็นตู้ที่ผมว่า แม่นทูนไปเที่ยงวันเลว
แต่ผมก็คือไม่ใจไม่เพราะว่ามันติดอยู่งานงานรอบอีกงานกัน ถึงงั้น
เพราะว่าพอดีเลยขึ้นครับเพราะว่าพระนู่ก็ตั้งซบ
กับ อบตตู้ ตู้ไปว่าเออได้อินทรบเดียวแล้วมาตึงกับมาเลย
แต่ว่าถ้าว่าไม่จ่ายก็คือแกยังไปไกลเลย คือต้องการอยากรู้ตอนนี้คืออยากอยากรู้ว่าเออ
เป็นเกไหม ทางลูกชายกับญาติก็ไม่ติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ ก็เชื่อว่าคงจะพลัดตกไปนะครับเจ้าหน้าที่จะส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับก่อนที่จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ค่ะ